คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการขับรถขับราบนถนนเวลาเราเห็นรถพยาบาล
เห็นไฟแว๊บเห็นเสียงหวอดังมาหรือรถกู้ภัยหลบไหมคะ
ต้องหลบนะคะและเนี่ยมันมีคลิปเผยแพร่ออกไป
เมื่อสักวันพระหัสบดีที่ผ่านมาเป็นรถหรูรถสวยเลยค่ะ
ไม่ยอมหลบและทำท่าทางเบรกชะงักชะงักเหมือนจะให้ชนด้วย
ล่าสุดมันมีความคืบหน้าแต่พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคลิปอีกทีค่ะ
ฟังเสียงรถพยาบาลหน่อยครับรถข้างหน้าครับ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคุณทัศนัยคุณเห็นนะเมื่อกี้เนี่ย
คือเขามีจังหวะที่ขนาดได้ยินเสียงเขาประกาศบอกแล้ว
ดูรถพยาบาลด้วยครับดูรถพยาบาลด้วยครับ
จังหวะมีเบี่ยงขึ้นมาบังด้านหน้าแล้วเบรกจึ๊ก
อันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นกล้องหน้ารถพยาบาลนะคะของมูลนิธิกุศลกุศลธรรมของภูเก็ตค่ะ
เปิดไฟขอสัญญาณเนี่ยโอ้โหขอทางหน่อยจะไปส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต

แล้วผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าคุณอนิเจนรบเนี่ยเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์ไว้อะนะคะ

บอกเลยว่าคนขับรถคันนี้ไปแล้วค่ะไปพบกับพนักงานสอบสวนชื่อว่านายธำรงนะ
ไปที่สมพึงภูเก็ตแล้วก็หลังจากได้รับการติดต่อ
เจ้าหน้าที่ตำรวจตามไม่ยากเพราะว่ารถมันก็เห็นทะเบียนชัดเจนนะนะ
ไปรับทราบข้อกล่าวหาความผิดตามพรบจราจรในข้อหาขับรถในลักษณะกีดขวางทางจราจร
และเปรียบเทียบปรับเป็นเงินห้าร้อยบาท
พันตำรวจเอกสลาวุฒิชูประสิทธิ์ผู้กำกับการสภเมืองภูเก็ตบอกแบบนี้ว่า
อ้างแบบนี้ว่าอายุมากแล้วหูตึงไม่ได้ยินเสียงรถพยาบาล
ยอมให้พนักงานสอบสวนทำการเปรียบเทียบปรับค่ะ
อะ อืม อืม แหม อะแล้วแต่คุณผู้ชมจะคอมเมนต์เลยนะคะ นั่นสิ